ซับในหรือบุผ้าสบายถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำผ้าสบายเจ้าสาว
โดยช่างนิยมเลือกผ้าซับในด้วยผ้าไหม เพราะจะทำให้ผ้าสบายเจ้าสาวมีความสวยสดงดงาม
ช่างจะตัดผ้าซับในให้มีขนาดพอดีกับผืนผ้าสบาย เมื่อนำมาประกบทาบกัน
ก็ยึดติดด้วยวิธีการเย็บมือแบบเนา ซึ่งช่างจะต้องพิถีพิถันการเนา
ไม่ให้มีระยะห่างเกินไปต้องเย็บให้ติดแนบสนิท
รวมเป็นผืนผ้าชิ้นเดียวกันแล้วจึงตกแต่งด้วยชายครุยที่ปลายสบายทั้งสองด้าน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน